ดูบรรยากาศที่รัฐสภานะคะเพื่อเป็นดูการอภิปรายวันแรก
เพื่อพิจารณาเปิดยติเปิดอภิปรายทั่วไป
เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลนะคะ
ประเดิมวันแรกเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
และห้ารัฐมนตรีในการบริหารประเทศล้มเหลวนะคะ
รัฐมนตรีที่ถูกยื่นยติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจหกคน
ก็จะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงาน
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ
เริ่มโดยผู้นำฝ่ายค้านนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ค่ะ
แต่พอเริ่มอภิปรายเนี่ยค่ะนายสมพงศ์เนี่ยพูดผิดค่ะคุณนัทพงศ์
เรียกพลเอกประยุทธ์เป็นพลเอกชาวลิตยงใจยุทธ์สองครั้ง
อาจจะแบบคล้ายกันมีจังหวะคำเรียกคล้ายกันนะคะ
โดยหลังจากนั้นก็โจมตีพลเอกประยุทธ์บอกว่า
ไร้ความรู้ไร้ความสามารถทำให้การบริหารประเทศล้มเหลวผิดพลาด
โดยเฉพาะเรื่องของโควิดสิบเก้านี่แหละค่ะ
มีประชาชนตายคาถนนตายในรถตายยกครัว
เดือดร้อนธุรกิจเลิกกิจการ
แล้วก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์มีพฤติการช่อฉนหลายเรื่อง
อย่างเช่นเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนเป็นต้นค่ะ
อันนี้เป็นช่วงจังหวะตัดภาพมาให้ได้ฟังกันนะคะ
ก็ถูกอภิปรายบอกว่าบริหารกระทรวงผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรงโดยเฉพาะเรื่องของการรับมือโควิด สิบเก้า
มีการประเมินความรุนแรงและผลกระทบของโรคนี้ผิดพลาดอย่างร้ายแรง
โดยเห็นว่าเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดาป่วยแล้วหายเองได้นี่อันนี้นะคะ
ส่วนนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยค่ะก็ถูกอภิปรายบอกว่าไม่มีความรู้
ทำให้ผู้ใช้แรงงานได้รับผลกระทบทั้งระบบส่อว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนปล่อยปละละเลยให้แรงงานข้ามชาติเข้าเมืองโดยผิดปกติค่ะ
ขณะที่ด้านของนายศักดิ์สยามชิดชอบนะคะก็ถูกอภิปรายในประเด็นที่ว่ามีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่
จงใจใช้อำนาจหน้าที่กอบโกยผลประโยชน์จากโครงการขนาดใหญ่ รู้เห็นและปล่อยปละละเลยทำให้เกิดการทุจริตในการประมูลโครงการใหญ่ค่ะ
ส่วนนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เอส เนี่ยนะคะก็ถูกอภิปรายในประเด็นว่าใช้ตำแหน่งหน้าที่และสื่อของรัฐบิดเบือนข้อเท็จจริง
สร้างความแตกแยกในสังคมทำลายบรรทัดฐานมุ่งประโยชน์ทางการเมืองมากกว่าประโยชน์ของประเทศค่ะ
ขณะที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนนั้นถูกอภิปรายว่าเป็นบุคคลที่ไร้ภูมิปัญญาความสามารถ
ทำให้การบริหารด้านการเกษตรล้มเหลวทั้งระบบเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในการเรียกรับผลประโยชน์จากโครงการที่ตนกำกับดูแลค่ะ
อันนี้ตัดมาให้ฟังแบบเนื้อนะคะ